คุณผู้ชมซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาอย่างที่ได้รายงานไปนะคะ
ญาติเองก็ดีหรือว่าทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้ไปอยู่กันที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
เพื่อที่จะไปรับศพนะคะกู้ภัยที่ประสบเหตุในครั้งนี้
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกันหน่อยนะคะ
โรงพยาบาลสิริราชผู้สื่อข่าวของเราประจำการอยู่ที่นั่น
พร้อมจะรายงานสถานการณ์สดเข้ามานะคะ
ชีวิตทั้งหมดสี่ศพนะครับได้ทยอยเดินทางกันมาติดต่อขอรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยศพแรกนะครับที่มีการติดต่อรับออกไปนะครับคือศพของนายธนภพประภัยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครดับเพลิงของมูลนิธิสยามนนทบุรีนะครับ
ส่วนอีกสามศพนะครับทางญาติเพิ่งที่จะเดินทางมาติดต่อขอรับศพไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองนะครับโดยบรรยากาศทั้งหมดนั้นเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเลยครับ
บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชนะครับซึ่งศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมดถูกนำส่งมาชันสูตรที่นี่นะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามีครอบครัวของผู้เสียชีวิตทยอยเดินทางกันมาติดต่อขอรับศพกันอย่างต่อเนื่อง
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสาวขอโทษครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสาวพัดพิมลศรีไตรหรือปุ้ยภรรยาของนายธนภพประภัยหรือต้น
บอกกับทีมข่าวทั้งน้ำตานะครับว่าเธอนั้นอยู่กับสามีมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ
ที่ผ่านมาสามีนั้นรักและช่วยเหลือ
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะภาพที่เห็นก็เป็นภาพภรรยาของกู้ภัยชื่อคุณต้นคุณต้นเป็นหนึ่งในกู้ภัยที่เสียชีวิตนะฮะคุณนฤทธิ์ เราก็ไปสัมภาษณ์ที่โรงพยาบาลเพราะว่าก็ต้องเดินทางไปรับศพสามีแล้วต้องบอกว่าเป็นเป็นเคสที่น่าเห็นใจ เพราะว่า เพิ่งจะได้เป็นคุณพ่อมือใหม่ใช่ไหม นะฮะ ค่ะอืม ค่ะ เธอ ใช่ค่ะ เธอก็เล่าเองว่าที่ผ่านมาสามีเนี่ยรักในการช่วยเหลือเป็นอย่างมากแล้วก็ทำหน้า
ที่มาหลายสิบปีแล้วนะคะในตลอดการทำงาน สามีเธอไม่เคยบ่นเลยนะคะหากมีเหตุดึกดื่นขนาดไหนก็จะรีบออกจากบ้านเนี่ยไปช่วยผู้ประสบภัยตลอดมาเลย และทันทีที่ทราบข่าวว่าสามีออกไปช่วยดับเพลิงแล้วก็มีญาติโทรมาบอกเนี่ยว่าสามีเนี่ยหายตัวไปติดต่อไม่ได้ สุดท้ายมาทราบภายหลังว่าสามีขอใช่ครับ งเธอเนี่ยถูกอาคารถล่มลงมาทับจนเสียชีวิต
กับสามีเนี่ยเคยวาดฝันกันเอาไว้ค่ะว่าอยากให้มีลูกน้อยด้วยกันอีกไม่ช้าแล้วก็ตั้งใจจะเก็บเงินเพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่นแต่ว่าสุดท้ายฝันต้องสลายไปสามีจากเธอไปแล้วแต่เธอก็ภูมิใจนะคะที่สามีได้สละชีวิตแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนนะคะ
หมวกเขาอะสัญลักษณ์ข้างหลังเขาจะเป็นเลขสี่สิบหกเขาก็เลยบอกเลขอะไรนะพี่บอกเลขสี่สิบหก
เขาก็เลยบอกเออพี่ทำใจดีนะแล้วพี่มาที่เกิดเหตุเลย
ส่วนทางด้านของนางทิพาพันปรีชาอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นแม่ของนายธนภพเนี่ยก็บอกเช่นกัน
บอกเหมือนกันเลยค่ะว่าลูกชายรักในการช่วยเหลือคนเป็นอย่างมาก
ตั้งแต่ตอนเด็กลูกก็ชอบสะสมรถของเล่น
ทั้งรถพยาบาลรถตำรวจรถกู้ภัย กระทั่งโตมาก็ไปสมัครเป็นอาสาสมัครกู้ภัยคือสมใจเขานะคะ
เออแล้วที่ผ่านมาแม่บอกลูกชายเนี่ยเต็มที่กับงานมาตลอดเลย
โดยตัวเองถึงแม้จะเสียใจมากที่ต้องมาเสียลูกชายไป
แต่ก็ภูมิใจที่ลูกชายทำงานสละชีวิตเพื่อประชาชน

ตั้งใจทำงานมากช่วงขณะรับศพลูกชายนะคะ

และเคาะโลงบอกลูกชายให้กลับบ้านไปพร้อมกัน อ่านะคะ อืม
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตอีกสี่ศพนะคะ
ชีวิตตอนนี้ก็ถูกส่งร่างไปชนะสูตรเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ
โดยศพของเจ้าหน้าที่ทั้งสามร่างนั้นนะคะ
ญาติก็เดินทางมารับติดต่อศพสักครู่ที่ผ่านมาแล้วเช่นกัน
สำหรับศพของเจ้าหน้าที่สามศพจะมีการนำร่างไปทำพิธีกุศลต่อที่วัดสารแดงในช่วงเย็นนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อตอนบรรยากาศล่าสุดนี้เลยนะคะ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปรายงานนะครับ
ต้องขออภัยสัญญาณรายงานสดอาจจะล่มไปเนื่องจากว่าด้านนอกนั้นมีเรื่องของฝนตกเล็กน้อย
แต่ภาพบรรยากาศก็ได้บรรยายงานให้คุณผู้ชมไปทั้งหมดแล้ว
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานเพิ่มเติมกันในข่าวช่วงต่อไป